ครอบครัวศิลาชัยนะคะล่าสุดค่ะ
จูนค่ะส่งมาเลยบอกว่าลงข่าวให้ฉันหน่อย
หลานเธอได้ที่หนึ่งนะนี่น้องออก้านะคะลูกชายของพ่อเปิ้ลแม่จูนเนี่ยค่ะ
คว้าแชมป์อันดับหนึ่งจากการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นจูเนียร์สลาลมค่ะ
เก่งมากลูก สุดยอดลูกจริงนะคะคือตอนนี้น้องออก้าเพิ่งอายุสิบปีนะคะ
แต่ว่ารุ่นที่ชนะเนี่ยคือรุ่นอายุแปดถึงสิบสามปีคุณผู้ชมทางด้านพ่อเนี่ยโพสต์คลิปอวดเลย
นี่นะคะเล่าความภูมิใจนะคะบอกว่าของขวัญวันเกิดที่มีค่าที่สุดตั้งแต่เกิดมาของป๊าเปิ้ลของป๋าเนี่ยนะคะ
ออก้าได้ที่หนึ่งแล้วเป็นแชมป์สนามที่หนึ่งออก้ารอคอยวันนี้มาตั้งแต่อายุสามขวบ
วันนี้ออก้าทำได้แล้วขอบคุณคุณแม่จูนที่สนับสนุนมาตลอดนะคะ
ได้อ่านข้อความจากพี่เปิ้ลไปแล้วนะคะก็โอ้โหต้องบอกว่าน้องออก้าเนี่ยเขาเก่งจริงทุ่มเทนะคะ
รวมไปถึงนะคะก็คือเป็นบุคคลสำคัญที่แบบคนที่สำคัญที่อยู่ข้างก็คือพ่อเปิ้ลแม่จูนเนี่ยแหละค่ะ
คอยสนับสนุนนะคะจนทำให้ลูกเนี่ยคว้าแชมป์โลกในรุ่นนี้ได้
แล้วอนาคตก็รุ่นต่อไปก็โอ้โหรอดูได้เลยนะ

เห็นเขาเล่นในโซเชียลกันนะแต่ว่าเอาจริงเอาจังเนี่ยออก้าเขาก็จัดให้เลยนะ

ค่ะถือว่าเป็นการฝึกฝนวินัยในตัวเองด้วยละกัน
นะคะยินดีด้วยนะจ๊ะหลานคุณแจ๊กกะลีนค่ะ